ไปดูความศักดิ์สิทธิ์ของสารประจำหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรีนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหอย่างนี้คือต้องเป็นเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเท่านั้น
เพราะว่ามีต้นโพต้นใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ใกล้ศาล
แล้วต้นโพเนี่ยล้มนะฮะทับบ้านเรือนชาวบ้านแถวนั้นเต็มไปหมด
แต่สารประจำหมู่บ้านแห่งนี้ไม่เป็นอะไรเลย
นี่นะครับทุกผู้ชมครับเป็นภาพที่ชาวบ้านมาช่วยกันแล้ว
ช่วงลื้อถอนนะนะต้นโพต้นใหญ่มากเห็นไหมเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมานี่เองครับ ที่บ้านโคกสั้น
ตะบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรีนะครับในพื้นที่
หมู่หกนะฮะของตำบลหนองกี่นะครับอ่าที่เกิดเหตุเนี่ย
หลังจากผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งก็ประสานหน่วยกู้ภัยต่างมาช่วยกัน
ต้นโพขนาดใหญ่ประมาณห้าคนโอบนะครับ
ฉีกกลางต้นจากข้างบนลงมาข้างล่าง
แล้วกิ่งด้านหนึ่งเนี่ยฉีกออกไปล้มทับบ้านเรือนไปสองหลังรถ
ยนต์อีกสองคันจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันพังเสียหายคือกิ่งก็จริงนะ
แต่ว่าใหญ่มากนะฮะส่วนอีกข้างหนึ่งล้มไปทับสายไฟแรงสูงนะครับ
ขวางถนนทางเข้าหมู่บ้านทำให้เสาไฟฟ้าหักเสียหายไปสามต้น
ดึงล้มต่อต่อกันมา เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเลื่อยยนต์มาช่วยตัดกิ่งต้นโพจากหลังคาบ้านของชาวบ้านนะครับ
แล้วก็ให้ทางการไฟฟ้ามาตัดไฟด้วยนะครับแล้วก็แก้ไขซ่อมแซมกัน
ใช้เวลาอยู่ห้าชั่วโมงนะฮะถึงจะเสร็จตั้งแต่เช้าเนี่ยครับ
ชาวบ้านบอกว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาชาวบ้านนำอาหารคาวหวานมาเส้นไหว้สารเจ้าปู่ประจำหมู่บ้านนะครับ
ก็มีการทำพิธีกันนะครับเสร็จพิธีแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
เขาก็มีการทำพิธีลักษณะการรำการร้องนะฮะเพื่อจะบูชาสารประจำหมู่บ้าน
พอแยกย้ายกันกลับบ้านได้ไม่นานมีเสียงดังโครมเกิดขึ้นนะครับ
พบว่าต้นโพขนาดใหญ่ที่อยู่ติดกับศาลเนี่ยฉีกกลางต้นจากข้างบนลงมาข้างล่าง
ค่อยฉีกฉีกฉีกลงมาคือมาเห็นแล้วล่ะแต่ทำอะไรไม่ได้
แล้วก็ล้มคลืนลงมานะครับกิ่งนึงเนี่ยฉีกออกไปล้มทับบ้านเรือนรถยนต์
รถจักรยานยนต์พังเสียหายกิ่งอีกฝากหนึ่งที่ฉีกกลางต้นเนี่ยนะ
ทับสายไฟแรงสูงนะฮะแล้วก็ดึงเสาไฟฟ้าลงมา
พังเสียหายไปสามต้นแต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเพราะบรมีของสารเจ้าปู่ประจำหมู่บ้าน
เพราะว่าสารเจ้าปู่ก็ไม่เป็นอะไรเหมือนกัน ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เล่าเหตุการณ์เอาไว้นะครับ
รวมถึงเจ้าของบ้านที่ถูกต้นโพล้มทับหลังคาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวไปฟังนะฮะ
ไม่เป็นอะไรเลยต้นอันนี้ สารไม่เป็นอะไรสักนิดเลย
ก็ยังเชื่ออยู่ว่ายังยังมีความเร้นลับอยู่ ค่ะค่ะค่ะก็เชื่อทั้งบ้านล่ะเนาะ
เรื่องถึงความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทุกครั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เวลากิ่งโพหักลงเนี่ยนะครับจะไม่โดนนะครับ
จะไม่โดนคนไม่โดนบ้านไม่โดนรถนะครับแต่ที่ผ่านมาหลายครั้งเลยนะครับ
ซึ่งผมก็อยู่ที่นี่มานานพอสมควรนะครับแต่ณวันนี้นะครับ
ก็ก็เป็นเดชะบุญอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ต้นโพนะครับ
สุดที่จะทนอยู่ได้แล้วล่ะนะครับก็ลดลงมาแต่ก็ไม่ได้นะครับ
ทับผู้คน นะครับ เป็นอุบัติเหตุแต่อย่างใด
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะฮะบอกว่าสารเจ้าปู่บ้านเนี่ย
เป็นสารประจำหมู่บ้านที่ชาวบ้านเคารพสักการะนะฮะ
ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านทีนี้พอเขาตัดถนน
ก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะตรงจุดใกล้ต้นโพนะครับ
อยู่ตรงนี้มาเกือบห้าสิบปีแล้วส่วนต้นโพมีคนเท่าคนแก่
ที่เคยบวชพระในพื้นที่นำมาปลูกเอาไว้ซึ่งตอนนี้พระรูปนี้
ก็มรณภาพไปแล้วยี่สิบปีได้นะครับตอนมรณภาพอายุแปดสิบปี
เท่ากับว่าต้นโพต้นนี้อายุเนี่ยอย่างน้อยต้องเกินร้อยกว่าปี
ค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ